เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ปะทะเพชรยโส ดาบรันสารคาม

ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก
พบกับมวยคู่เอกนักรบดาบอภิชาติมวยไทย
ปะทะเก่งกาจสอรุ่งวิไล
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป